ตุลาคมนี้เมื่อวานนะครับเดินทางไปถึงอย่างที่เห็นตามภาพทางโค้ชโย่ง
วรวุฒิศรีมาคะก็บอกเหมือนกันนะครับว่าสาเหตุที่เลือก
ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรทำหน้าที่เป็นกัปตันทีมเพราะว่าเจ้าตัวเคยมีประสบการณ์กับทีมชาติชุดใหญ่มาก่อน
และยังมีภาวะความเป็นผู้นำ โดยวันอังคารที่จะเริ่มซ้อมเป็นครั้งแรก
ส่วนเรื่องของการตัดตัวรอบสุดท้ายคาดว่าน่าจะมีการคอนเฟิร์มได้นะครับ
ภายในวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมนี้
ส่วนธนวัฒน์แนวรุกเลสเตอร์ก็บอกนะครับว่าภูมิใจที่มีส่วนร่วมในการเป็นกัปตันทีมในครั้งนี้
ซึ่งตั้งเป้าหมายจะช่วยทีมให้ได้มากที่สุดเพื่อคว้าตัวไปแข่งขันรอบสุดท้ายให้ได้ครับ
นัดแรกทีมไทยเจอมองโกเลียเจ้าภาพจันทร์ที่ยี่สิบห้าตุลาคมนี้
เวลาสิบโมงเช้าตามเวลาไทยนะครับ